คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้นิดนึงที่จังหวัดชนบุรีมันเริ่มต้นจากเรื่องของความเชื่อ
แต่มันกลายเป็นเรื่องของการหลอกลวงหลอกเงินตั้งสามแสน
คือมีผู้หญิงคนนึงค่ะเธอไปหาแม่หมอก็ให้แม่หมอทำพิธีให้ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากร่างกาย
หมอบอกว่าเหมือนกับเธอโดนวิญญาณเข้าสิงเป็นวิญญาณผีจากประเทศเพื่อนบ้าน
แม่หมอคนนี้ก็ทำพิธีให้นะคะแต่ประเด็นคือแม่หมอคนนี้อ้างว่ารู้จักกับทีมงานของหมอปลามือปราบสัมภเวสี
แล้วถ้าไม่อยากให้นักข่าวมาทำข่าวอะก็เห็นไหมล่ะนักข่าวมาทำข่าวบ่อยๆเวลาคนผีเข้ามาทำพิธีอะไรแบบเนี้ย
ถ้าไม่อยากให้มาทำข่าวจ่ายสามแสน จะได้ไม่ต้องเป็นข่าว แล้วเขาบอกว่าเขาโอนไปให้ทีมงานของหมอปลาเรียบร้อยแล้วด้วย เอาอย่างนั้นเหรอ
คนที่มาทำพิธีจ่ายคืนแม่หมอมาแล้วกันสามแสนให้เวลาเนี่ยจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมเขาก็เลยรู้ว่าโดนหลอกค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นเรื่องของการหลอกเงินนะคะไปดูช่วงการทำพิธีกันก่อนค่ะ

ตอนที่ทำพิธีขับไล่สิ่งชั่วร้ายให้กับผู้หญิงคนเดียวกันเนี่ยค่ะ
อัธิกาย์อัพทิกาย์อัพพิกาย์พ่อมันพ่อมันมึงดูล่างนี้จ่ายมึงดูไป
ร่างนี้ได้มึงดูไปเออ
คือเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่วัดโป่งสะเก็ดตำบลตะเคียนเตี้ยอำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีค่ะ

ทีมข่าวของเราได้คุยกับน้องแย้ม
หญิงสาวที่อยู่ในคลิปนะคะเธอก็บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นต้นเดือนธันวาคม
เครียดไหนจะเรื่องงานไหนจะเลิกกับสามี
มีอาการชักเกร็งควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้จนร้องไห้ตลอดเวลา
แม่ก็เลยพาไปดูดวงกับหมอแหวนอืมแล้วหมอแหวนก็ทักว่าเนี่ย
โดนคุณสัยโดนผีเข้าแล้วก็เป็นแบบวิญญาณเป็นผีจากประเทศเพื่อนบ้าน
ครับก็ต้องทำพิธีก็พาไปทำบุญไปอาบน้ำมนต์ถือศีลที่วัด
แล้วตัวหมอแหวนเนี่ยอ้างว่าเป็นญาติกับเจ้าอาวาสด้วยนะ
แต่อาการของน้องเขาก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะหมอแหวนบอกว่าก็ขอความช่วยเหลือไป
กับทางเพจของหมอปลามือปราบสัมภเวษีแต่ไม่มีแอดมินตอบกลับนะ
แต่เขามีแฟนนามสกุลเรืองฤทธิ์ นามสกุลเดียวกันกับทนายภัยศาลเลย
สนิทกับหมอปลามากครับแล้วเนี่ยคุยกันแล้ว
ถ้าเกิดไม่อยากจะให้นักข่าวมาทำข่าวไม่อยากเป็นข่าวอะนะ
ก็ต้องจ่ายสามแสนโอ้โหหมอแหวนบอกว่าโอนเงินไปให้ทางทีมงานหมอปลาเรียบร้อยแล้ว
ดังนั้นน้องแย้มอะโอนคืนให้หมอมาโอนคืนให้แม่หมอมา
ภายในวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมนี้แล้วอย่าไปบอกใครนะ
คือตอนนั้นเรามีอาการอะไรเราถึงต้องไปดูดวงกับแม่หมอแหวนนะคะ
ไม่มีอาการค่ะไปดูดวงธรรมดา แล้วแล้วแกก็ทักมาว่า โดนคุณสัย ค่ะ
ต้องต้องต้องทำการถอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเป็นเป็นโดนของอะค่ะ
โดนคุณสัยแฟนเก่าทำอะค่ะแกบอกแบบนี้ ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งเราก็เลยเชื่อ
เขาบอกน้องสาวว่าอย่าเล่าให้แม่กับพี่สาวฟัง
เพราะว่าแม่กับพี่สาวก็เครียดอยู่แล้ว ให้น้องไปหาเงินมาค่ะ
แล้วน้องก็เลยเลือกที่จะไปปรึกษา พี่ที่รู้จักกันนะคะว่าจะหาเงินจากไหนได้
ก็ให้เขาออกมาพูดความจริงมาแสดงความบริสุทธิ์ใจในสิ่งที่เขาทำอะค่ะ
โอ้โหพอหมอปลารู้ว่าถูกแอบอ้างชื่อเนี่ยนะคะครับ
ทั้งหมอปลาทั้งทนายภัยศาลบุกไปบ้านของแม่หมอแหวนคนนี้เลย ไปเลยนะฮะ
เป็นห้องเช่าในตำบลเนินพระจังหวัดระยองค่ะแต่ไม่เจอตัว
เพื่อนบ้านบอกว่าหมอแหวนออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้าแล้ว
อ้างว่าหมอปลาจะมาบุกบ้านกับนักข่าว ครับ
แล้วปกติเขาหายไปแบบนี้ไหม ก็
ก็ไปไปมานะครับบางทีเขาก็ไปขายของช่วยแม่ค้า
บางทีก็ไปนี่แหละเขาไปขายข้าวตอนเช้า

ถ้าตอนเนี้ยเวลาเนี้ยจะเจอเขาได้ที่ไหนบ้าง
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่รู้ไม่รู้ว่าเจอเขาที่ไหน
ไม่ไม่ไม่ได้ก็คือเป็นเพื่อนร่วมนี่กันเฉย

พูดพูดความจริงนะถ้าผมผมก็ไม่เชื่อเรื่องศัยศาสตร์พวกนี้แหละผม

แต่ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่หรอกเรื่องหมอดูหมอดวงผมไม่เชื่อหรอก
หมอปลากับทนายภัยศาลก็เลยโทรไปคุยด้วยเลยนะคะ

ที่แม่หมอแหวนอ้างว่าเป็นแฟน
แล้วก็นามสกุลเดียวกันกับทนายภัยศาลเขาบอกว่า
เขาไม่รู้ เรื่องอะ ค่ะ บอ กว่า เดี๋ยวจะไปเจอตรงไหนได้ไหมแล้วผมจะไปหาเองได้ไหม ผมยืนยันได้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ผมนามสกุลเดียวกับทนาย ผมไม่เอาทนายไปแอบอ้างแล้วก็คือหากินเช่นนั้น เพราะชีวิตผมผมอยู่ในสังคมผมผมอยู่ในเมืองใหญ่ ผมไม่เคยคิดที่คืออ่าคือประวัติผมไม่มีเช่นนั้นครับทนาย แต่ว่าผมนี่อาจจะว่าเป็นการคือถูกทอดสะพานโดยที่ผมรู้เท่าไม่ถึงการโดยที่ผมไม่รู้เรื่องครับ
เนี่ย
ผู้ชายคนนี้เขายืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวไม่รู้เรื่อง
ก็เลยส่งคลิปเสียงไปให้แม่หมอแหวนนะคะครับ

แล้วก็ไม่ยอมชี้แจงอะไรนะคะ

เนี่ยเขาท่านเอหมอปงหมอปลาอะไรมาอยู่หน้าบ้านแต่แหวนไม่ได้อยู่บ้าน เนี่ยแล้วหมอปงหมอปลาคืออยู่หน้าบ้านมันไม่ได้อยู่บ้านแล้วทีนี้คุณเอาผมนี่คือไปแอบอ้าง
คือว่าเออเขาบอก แล้วผม ผม แอบอ้างเงินสามแสนอะไรอะปิดปิดข่าวผมไม่เคยพูด อะที่คุณนี้จริง ๆ แล้วคุณเป็น จะ แอบอ้างอะไร อะ
แม่หมอเหรอ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล แม่หมอแหวนก็ไม่ตอบอะไร

หมอปลากับทนายภัยศาลก็เลยไปถามพระครูประหลัดบุญเหลือท่านเจ้าอาวาสวัดโป่งสะเก็ดอะค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสก็บอกว่าไม่ได้รู้จักกับแม่หมอแหวนเลย
ตามที่เขาอ้างว่าเขาเป็นญาติกับท่านเจ้าอาวาสเขาบอกไม่รู้
ท่านเจ้าอาวาสบอกไม่รู้ไม่มีส่วนรู้เห็นอะไรเลย
คือทางวัดก็มีพิธีรดน้ำมนต์ให้เป็นปกติอยู่แล้ว
แต่ไม่ได้รู้จักกับแม่หมอแหวน
หมอปลาก็ยืนยันว่าจะเอาเรื่องกับแม่หมอแหวนให้ถึงที่สุดนะคะ
แต่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะคะว่าผู้ชายคนเมื่อสักครู่นี้
ว่าจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องซะทีเดียว
เป็นแฟนเขาหรือเปล่า อ่าอ่าอ่าใช่ หมายถึงว่าแหวนเนี่ยบอกว่าธวัชชัยเป็นแฟนเขาบอก แต่เขาไม่ได้บอกชื่อเขาบอกแฟนเขา ไม่เคย เคยพามาไหมครับ แต่หลวงพ่อเห็นตอนนี้เขาวิดีโอคอลกันใช่ไหมตอนนี้เขาปฏิบัติ อ๋อไม่เห็นไม่เห็นไม่รู้เรื่องอะไรเลยเรื่องนี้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
เป็นคนใต้ซึ่งคุณธวัชชัยคือคนใต้ แล้วคุณจะมาแก้ตัวยังไงอะก็เตรียมรับหมายสารก็ได้แล้วกัน อะจริงไหมอะ แต่มันไม่เกี่ยวกับหลวงพ่อ เรื่องเนี้ยไอ้คุณธวัชชัยกับอีแม่แหววนี่แหละตัวดี เจ้าแม่ เนี่ย เจ้าแม่เจ้าแม่ สองตัวนี่แหละ
มีการแจ้งความเรียบร้อยแล้วค่ะที่สพมาพตาพุธนะคะ
ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะต้องตามตัวแม่หมอแหวนมาสอบปากคำ
ครับเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะว่าตกลงแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไง
มายังไงกันแน่มีการหลอกเงินสามแสนบาทจริงหรือเปล่า
นะคะ จริงค่ะอ้างชื่อกันไปเรื่อยเลยนะ